กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ คุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญของครอบครัวพ่อนบจากจังหวัดตากนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบโจทย์คำถามให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบา

เอาละช่วยกันนะลูกนะช่วยกันนะพ่อครับพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพ่อนพมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องพ่อนบต้องเลือกก่อนว่าถนัดเรื่องไหนนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งคัดแยกผักผลไม้
เรื่องที่สองสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอสามเงา
เรื่องที่สามโรงพยาบาลสามเงา
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าหนังสือการ์ตูน

เรื่องบ้านของเราครับ

ก็ชีวิตผมวนแต่รอบโต๊ะอยู่แต่ในบ้านนะครับ

เห็นบอกว่าที่ร้านตัดผมเนี่ย
จะมีรูปดารานักร้องสมัยเก่าเก่าเยอะแยะเลย
พอจะจำได้ไหมมีใครบ้างน่ะในนั้นน่ะ
ก็มีสรพงษ์ชาตรีล้อต๊อก พวกมิตรดามดัชกร พวกนาฏพิสมัยฮะประมาณนี้
เคยตั้งใจดูไหมว่าแต่ละรูปเนี่ยมันมีเรื่องราวและรายละเอียดอะไรบ้างในรูป
ก็โดยมากก็ดูแค่ผ่านครับ
เพราะว่านอกจากดาราแล้วยังมีรูปนักร้องอยู่ด้วยใครบ้าพ่อ
ก็มีดาวใจ มีสอนเพชร มีระพิน สอนคีรี ฮันนี่สยันฮะ
คำถามอยู่ที่รูปภาพนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ชื่อเพลงที่อยู่ในรูปของสอนคิรีศรีประจวบ

น้ำท่วม ตัวเลือกที่สองดอกรักบานแล้ว
ตัวเลือกที่สามฝนตกฟ้าร้องตัวเลือกที่สี่แม่ค้าตาคม
กับรูปดารานักร้องเก่าที่ติดผนังข้างฝาก็น้องเป็นคนให้มา
นักร้องเก่าที่ผมชอบก็มีสอนคีรีศรีประจวบสำหรับคำถามวันนี้ก็เข้าทางพอดีครับ
น่าจะตอบได้ครับ ทุกเพลงเลยนะฮะก็เป็นเพลงของสอนคีรีศรีประจวบหมดเลย
ในสี่เพลงที่พ่อเห็นนี่แหละแต่ที่เราถามก็คือว่าไม่ได้อยู่บนรูปนั้น
ขอตอบข้อที่สองครับ ดอกรักบานแล้วครับ ชื่อเพลงว่า
ตัวเลือกที่สองดอกรักบานแล้วครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะพ่อนบนะครับ
นบยังไม่หมดหน้าที่พ่อจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อ้อยครับ อ้อยนี่เขาเป็นอะไรกับพ่อครับ
ก็ อ้อยก็คือเป็นภรรเมียครับ
แล้วพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้แม่อ้อยขึ้นมาตอบครับ ก็คงจะเป็นโรงพยาบาลของเราครับ
โรงพยาบาลสามเงาครับไม่ใช่โรงพยาบาลของเรา โรงพยาบาลสามเงา
แต่มันก็ใช่อะเนาะเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องไปโรงพยาบาลของเรานี่แหละ
ก็คือโรงพยาบาลสามเงา ทำไมเลือกโรงพยาบาลสามเงาให้กับแม่อ้อยครับ ครับผม
ก็แฟนเขาทำงานอยู่ตรงนั้นด้วยฮะ ครับผม นะครับ
เอาล่ะขอให้โชคดีนะครับขอเชิญแม่อ้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คนเขาดูกันอยู่เยอะแยะเนี่ย เออหอมไม่ได้ยังไงข้างเดียวน่าจะหอมสักสอง
แม้ใจคอจะลุกมาบริการถึงที่ด้วย
แม่อ้อยจ๋า ทำงานที่โรงพยาบาลสามเงาเหรอครับ ค่ะ ค่ะ
แม่ครับแม่เคยเห็นป้ายป้ายนี้ไหมจำได้ไหมว่าป้ายนี้เป็นป้ายเกี่ยวกับอะไร
ภัยจากกล่องโฟมค่ะ ป้ายนี่อยู่ตรงไหนของโรงพยาบาลครับ
ป้ายนี้อยู่ตรงข้างห้องประชุมเล็กของโรงพยาบาลค่ะ เกี่ยวกับป้ายนี้แหละครับ
แม่ครับเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โรคมะเร็งในตัวเลือกใด ไม่ได้ถูกระบุอยู่ในป้ายเตือนนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งมะเร็งต่อมลูกหมาก ตัวเลือกที่สอง
มะเร็งเต้านม ตัวเลือกที่สามมะเร็งตับ ตัวเลือกที่สี่
โรงพยาบาลแม่เดินทั่วมาหมดแล้วป้ายนี้ติดมาเมื่อสองปีที่แล้ว
เริ่มรณรงค์ไม่ใช้กล่องโฟมค่ะ ค่ะ พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ
มะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งมะเร็งต่อมลูกหมากครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับค่ะ
แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องดิวค่ะ
น้องดิวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องดิวขึ้นมาตอบครับ ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องคัดแยกผักผลไม้ เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอสามเงา
เรื่องหนังสือการ์ตูน เลือกหนังสือการ์ตูนค่ะ
ทำไมหนังสือการ์ตูนให้น้องดิวครับ เพราะน้องดิวชอบอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ
ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องดิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เห็นบอกว่าหนูชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเหรอลูก ชอบอ่านการ์ตูนอะไรลูก ครับ
ขายหัวเราะ มันสนุกมากไหมลูกขายหัวเราะมหาสนุกเนี่ย ครับ
สนุกครับ บ่อยมากครับ อ่านบ่อยแค่ไหนครับ บ่อยมากนะ ครับ
ยอมรับเลยนะอย่างลูกผู้ชาย เกี่ยวกับเรื่องหนังสือการ์ตูนนี่แหละลูก ครับ
สมาธิดีดีนะครับ เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตราสัญลักษณ์ของหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะอักษรขอไข่มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีฟ้าตัวเลือกที่สองสีเขียว
ตัวเลือกที่สามสีแดงตัวเลือกที่สี่สีม่วง
ชอบอ่านการ์ตูนขายหัวเราะมากครับอ่านสัปดาห์ละประมาณสิบเล่มครับ
นักเขียนที่ชอบคือพี่นิกครับเพราะมุกเขาตลกดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องดิวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามครับสีแดงครับ ตัวเลือกที่สามสีแดงครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกครับสามข้อผ่านไปแล้วเลยครึ่งทางแล้ว
เหลืออีกท่านเดียวครับก็คือ พี่เอก แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เอกขึ้นมาตอบครับน้องดิว
คัดแยกผักและผลไม้ครับ ครับ เอาคัดแยกผัก
แล้วทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้พี่เขา พี่เขาสับผักบางครั้งก็ไปเอาเศษผักมั่งครับ
เหรอครับครับถ้าอย่างนั้นขอให้โชคดีขอเชิญน้องเอกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เอกน้องเลือกเรื่องคัดแยกผักและผลไม้นะลูกนะ ครับ
ทำให้เต็มที่นะเอกชอบกินผักไหมชอบครับชอบกินผักอะไรลูก
ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง และผลไม้ล่ะลูกชอบกินอะไรครับ

นะครับพร้อมนะ พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ก็มีผักที่เราแยกเอาไว้ตามกระจาดทั้งหมดแล้วนะฮะ
ในตะก้านี้ในเข่งเนี่ยลูกมันจะมีผลไม้ตามชนิดนี้เดี๋ยวเอกจะต้องคัดแยก
ประเภทไหนประเภทนั้นอย่าวางสลับกันนะครับ

ง่ายไหม ง่ายครับ
ง่ายนะ ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

ครับช่วยพี่เอกทำอะไรดี แยกผัก

ชนิดให้ถูกต้องภายในเวลา
สามนาทีครับ คุณแม่ ให้ผักครับลูกตาก ผัก ผักนางครับ พร้อม

เร็วเร็วเร็วเร็ว
คุณทำได้
เร็ว

เอกอะไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม เออ นี่ดูคนไม่เหนื่อยนี่ ไม่ครับ
ดูเหงื่อนี่ แม่ต้องแบบนี้ไม่เหนื่อยจริง
เราทำเพื่อครอบครัวเราเนอะ มั่นใจไหมว่าต้องผ่าน ครับ

มั่นใจไหมครับ อืม ใช่ครับ
เรามาเอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าโจทย์สี่ข้อ
ครอบครัวของพ่อนบจะสามารถพิชิตได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
แยกผักและผลไม้เจ็ดชนิดในเวลาที่เรากำหนดสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร